ไปดูดราม่าในโรงเรียนกวดวิชาครับคือมีติวเตอร์เขาอัดคลิปนะฮะ
ไลฟ์ด้วยจริงแล้วแล้วมีลักษณะการพูดเหมือนกับ
ปลุกพลังสร้างกำลังใจแหละแต่ว่าคนดูแล้วก็บอก
แหมเหมือนใช้คำหยาบกับเด็กเลยนะเสียงแตกครับเรื่องนี้ฮะ
มึงอะ ต้องโตขึ้น แล้วพวกมึงยังเรื่องมากกับชีวิตเนี่ย
มึงมีสิทธิ์ทำได้ตอนนี้เพราะพ่อแม่มึงกุมกะลาหัวอยู่ครับ
เดี๋ยวเขาและพี่ต้องตายครับ แน่ๆวันนั้นแหละ ถ้าน้องยังไม่พร้อม
ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นน้องก็จะลำบาก
จริง เงินที่น้องคิดว่ามีค่ามันไม่มีมันคือเศษกระดาษของพี่ฮะ
สอนหนังสือมาร่วมเกือบสามสิบปี พี่น่าจะรู้ดี เหมือนพี่ท่องทั้งนรกและสวรรค์มาแล้ว พี่จะบอกน้องได้ว่าคืออะไร
อยากรู้จักติวเตอร์คนนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเลยไปโรงเรียนกวดวิชาพี่สาย พี่สายหรือว่านายฉัตรชัยภูจิรักเกษมนะครับ
เจ้าของสถาบันกวดวิชานี้แหละ เขาก็บอกว่าโอ้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานี่คือการประถมนิเทศนักเรียนที่สมัครมา
เรียน คือมันเป็นลีลาและสไตล์การสอนและอารมณ์ที่ดุดันการใช้คำพูดอาจจะหยาบคาย
เรียนเข้ามาได้มีการพูดคุยกับผู้ปกครองและตัวเด็กแล้วซึ่งก็ได้รับความ
ยินยอมว่าสไตล์การสอนเป็นแบบนี้นะ
ส่วนกระแสวิพักษ์วิจารณ์ว่า
พูดจาดูถูกเงินว่าเป็นเพียง กระดาษ แผ่นหนึ่งคุณมีสิทธิ์ทำได้

คุณค่าของเงินที่พ่อแม่ส่งมาเรียน
เอาลองฟังเขาอธิบายจากปากเขาเองดีกว่า
เป็นครูวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ผมจะให้เด็กนั่งสมาธิและพูดถึงเรื่องสวรรค์นรกบาปบุญ คิดว่าพวกเขาใน generation สองพันยี่สิบสาม คงจะรับไม่ไหว จะเอาภาษาธรรมะมา
ตัสสะพวกเขาก็คงรับไม่ไหวดังนั้นผมจึงใช้โอกาสนี้ในการที่พวกเขา

เพราะต่อไปเมื่อเขาโตขึ้นต้องไปเป็นข้าราชการ

เพราะว่าผมอยากให้ผู้ปกครองที่เขาส่งลูกมาเรียน
เขาจะได้เห็นว่าพี่สายทำอะไรกับลูกเขา
ซึ่งก็ขออภัยด้วยที่ผมใช้ช่องทางผิด
ต่อไปผมจะเปิดกลุ่มเป็นส่วนตัว

แล้วเด็กที่มาเรียนเขาว่ายังไงกันบ้างเด็ก
เด็กพูดออกไปเป็นแนวทางเดียวกันคุณผู้ชม

คือเด็กไม่ได้มองว่าการสอนแล้วคำพูด
การนั่งสมาธิมันจะเป็นข้อจำกัดในการเลือกมาเรียนที่นี่
คุณผู้ชมครับมาดูคอร์สการเรียนที่สถาบันกวดวิชาแห่งนี้
โอ้โห เริ่มต้นที่เท่าไหร่รู้ไหมครับ
ราคาสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมฮะ
ราคาที่สูงที่สุดนะครับเป็นคอร์สรับรองผล

หรือจะไปทำอาชีพที่ตัวเองฝ่ายฝันได้ครับ
คือถ้าเด็กสามารถสอบติดในมหาวิทยาลัย

ตามที่ตั้งใจไว้ก็จะมีรางวัลจากผู้ปกครอง
แล้วเจ้าของสถาบันก็จะมีเงินนะครับประมาณ สองหมื่น บาท
เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องด้วยครับ